ข่าวแรกมาเริ่มที่คดีสำคัญซึ่งไปเกิดขึ้นอยู่ที่ต่างประเทศที่สหรัฐคุณผู้ชมกับอุบัติเหตุ
รถของสองนักศึกษาไทยสองคนตกเหว
จนถึงวันนี้ยังไม่มีการกู้ซากขึ้นมาครอบครัวเดินทางไปถึงแล้วก็ยังกู้ขึ้นมาไม่ได้
ต้องตัดสินใจครับไปจ้างบริษัทปีนเขาเอกชนลงไปสำรวจ
แต่ว่ามีล่าสุดวิญญาณของน้องมินไปเข้าฝันเพื่อน บอกว่าเธอติดในรถอยู่ สาม วันก่อนเสียชีวิต คืออันนี้ยังไม่ได้มีการยืนยันว่าสองคนได้เสียชีวิตแล้วหรือยัง แต่พี่สาวมาเล่าให้ฟังว่าวิญญาณของน้องมินไปเข้าฝันเธอ
ไปเข้าฝันเพื่อนนะฮะบอกว่าให้เอาร่างขึ้นมาจากเหวหน่อย
บอกว่าติดอยู่สามวันก่อนจะเสียชีวิตอันนี้เป็นสิ่งที่พี่สาวของมินเล่าให้กับทีมข่าวของเราฟัง
หลังจากที่ให้สัมภาษณ์เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับเมื่อช่วงสายที่ผ่านมาตามเวลาในประเทศไทยครับ
ที่เดินทางไปติดตามการกู้ซากรถเช่าของสองนักศึกษาไทยที่ประสบอุบัติเหตุ
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมที่ผ่านมา
โดยนางสาวที่วารัฐแสงสุริยเริกนะฮะก็ แสงสุริยฤทธิ์นะครับก็เป็นพี่สาวของนางสาวทิวาดีครับ
หรือน้องมินหนึ่งในนักศึกษาไทยที่ประสบอุบัติเหตุ
เล่าให้ฟังแบบนี้บอกว่าหลังจากที่เธอได้สัมภาษณ์กับรายการของเรา
พอสัมภาษณ์ไปเสร็จเขาบอกว่าน้องมินเนี่ยได้ไปเข้าฝันเพื่อนนะ
บอกว่าเธอยังมีชีวิตอยู่ตอนตกลงไปแล้วติดอยู่ในซากรถสามวัน
ก่อนที่เธอจะเสียชีวิตไปฟังเสียงกันหน่อยครับ
ตอนแรกอะค่ะในฝันนะเหมือนเหมือนเขาก็ เอ่อเหมือนเพื่อนก็ถามอะนะ
เหมือนเพื่อนก็ถามอ้าวไปไหนมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเขาบอกหน้ามิ้นเศร้าเลยค่ะหน้ามิ้นเศร้า
ร้าหน้ามินเศร้าแล้วเขาก็บอกว่าเขาตายแล้ว
เขาบอกเขาตายแล้วแล้วเขาบอกว่าเนี่ย
แล้วเพื่อนน้องก็ถามเอาเป็นไรเกิดอะไร
เขาบอกว่าอุบัติเหตุรถชนตกเขา
เขาพูดเลยว่าก๊อฟน่าจะขับรถมาเร็วอะค่ะ
แล้วเหมือนไปสะดุดหินค่ะสะดุดหินก้อนใหญ่
แล้วทำให้รถเสียเสียการควบคุมค่ะก็เลยตกตกเหวลงไปเลย
ซึ่งน้องอะค่ะพูดเลยว่าเขาบอกว่าเขารู้นะ
เขามีชีวิตอยู่สามวันแต่เขาบอกว่าเหมือนกระดูกเขาข้างในหักเขาไม่
แล้วที่เขาจะออกมาจากตัวรถแต่เขาไม่ไหวจริงๆค่ะแล้วทางที่เมื่อเช้าอะหนูสัมภาษณ์กับทางไทยรัฐใช่ไหมคะ
หนูพูดเรื่องเกี่ยวกับว่าทางตำรวจได้
ขั้นแรกทางตำรวจได้ใช้เสียงในการค้นหาผู้ได้รับบาดเจ็บใช่ไหมคะ ครับ
หนูพูดคำนี้ปุ๊บพอหนูจบสัมภาษณ์จากไทยรัฐปุ๊บน้องเอ่อ
เพื่อนเพื่อนน้องมินคนนี้ค่ะโทรมาหาหนูทันทีว่า
เจเจเมื่อกี้มินมาเขาพูดเลยว่ามินมาเขาบอกว่ามินรีบมาพูดเลยบอกว่า

โอ้โหนี่คือคำบอกเล่าของพี่สาวซึ่งเธอฟังจากเพื่อนของมิน

มินไปเข้าฝันถึงเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น
แบบนี้บอกว่าคนขับคือกอล์ฟไป
มินกอล์ฟขับรถไปสะดุดหินก้อนใหญ่
แล้วตกหน้าผาลงไปมีความรู้สึกตัวในรถอยู่สามวัน
แต่กระดูกข้างในเหมือนมันแหลกหมดแล้ว
พยายามจะออกมาแต่ออกไม่ได้สุดท้ายเสียชีวิตนะครับ
ขณะที่ตอนนี้การประเมินสถานการณ์จากทีมกู้ภัยท้องถิ่นของสหรัฐคาดการณ์ว่า
จะสามารถปฏิบัติการกู้ซากรถได้ในวันพุธคือวันพรุ่งนี้
พุธที่เก้าสิงหาคมตามเวลาท้องถิ่นของสหรัฐ
เนื่องจากว่าช่วงนี้มีพายุฝนนะครับแล้วก็ระดับน้ำค่อนข้างจะสูง
ทำให้ยากต่อการปฏิบัติงานแต่ว่าในวันนี้คือแปดสิงหาคม
ทางครอบครัวได้มีการจ้างบริษัทเอกชน
เพื่อให้ปีนเขาลงไปสำรวจที่เกิดเหตุ ซึ่งมีค่าใช้จ่ายสูงถึง ห้าพัน เหรียญครับ แผนไว้นะคะว่าพุธนี้ สภาพเนี่ยน่าจะขึ้นไปกู้ลงไปกู้ได้ ซึ่งเขาก็ยังไม่ได้ให้ความหวังอะไรนะคะ เออ ประเมิน ไป วันต่อน่าจะต้องรอประเมิน สถานการณ์อีกครั้ง ว่าระดับ
ใจว่า จะจ้างบริษัทเอกชนที่เป็น นักปีนเขาอะค่ะ ให้ปีนลงไป ดูที่รถให้หน่อยอะค่ะ
ทางด้านในดอนปรมัติวินัยนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ
กล่าวถึงความคืบหน้าในการประสานให้ดูแลกรณีนี้
โดยยืนยันว่าได้กำชับให้กงศูนย์ใหญ่ของไทยประจำสหรัฐ
ดูแลครอบครัวของนักศึกษาอย่างเต็มที่
ส่วนการเก็บกู้ที่ล่าช้าเป็นเพราะว่าสถานที่นั้นยากต่อการเข้าถึง
อันนี้ย้ำว่าสิ่งที่พี่สาวบอกไปนั้นเป็นสิ่งที่เพื่อนบอกว่าน้องบินไปเข้าฝัน
ซึ่งเราก็ยังพิสูจน์ไม่ได้ว่าเหตุนั้นมันเกิดจากอะไรก็ต้องรอการตรวจสอบก่อนนะครับ